กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ก็เตรียมที่จะพิจารณาการจ่ายเงินเยียวยาล็อตแรก
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบประเภทที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บรุนแรง
จากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
โดยได้มีการกันงบประมาณไว้แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
หลังจากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ได้เปิดให้ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง

ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดนายพุทธิพัฒน์เลิศชวศิษฐ์
อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ
เปิดเผยความคืบหน้าการพิจารณาช่วยเหลือเยียวยาด้านการเงิน

แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าที่ประชุมคณะอนุกรรมการช่วยเหลือเยียวยาด้านการเงิน
หลักมนุษยธรรม แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง ได้มีการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ของผู้ยื่นคำร้องต่างๆ
และพบว่าส่วนหนึ่งที่มีการยื่นใบรับรองจากคลินิก
ซึ่งไม่เป็นไปตามระเบียบที่กำหนดต้องเป็นใบรับรองจากโรงพยาบาล

เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานแล้ว
โดยที่ประชุมจะพิจารณารายละเอียดอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ด้านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่า
หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเรื่องการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
โดยมอบให้พมเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบ
ซึ่งจากการประมาณการผู้ได้รับผลกระทบมีจำนวน แปดร้อยหกสิบแปด คน
แบ่งเป็นผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด คน บาดเจ็บ แปดร้อยสี่สิบ คน
เมืองต้นได้ข้อสรุปว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาล็อตแรก
ให้กับผู้ได้รับผลกระทบประเภทเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บรุนแรง
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้จำนวน หนึ่งร้อย คน
ขณะนี้อยู่ระหว่างคำนวณวงเงินเพื่อเสนอขออนุมัติงบประมาณกลาง
จากสำนักงบประมาณที่ได้มีการกันงบประมาณ
ดำเนินการไว้แล้วจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
สำหรับเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาเป็นไปตามกฎหมายดังนี้
ผู้เสียชีวิต สี่แสนบาท
ผู้ทุพพลภาพ สองแสนบาท
ผู้บาดเจ็บสาหัส หนึ่งแสนบาท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน